กรณีที่มีภาพโพสต์อยู่ในโลกออนไลน์นะคะสะพานลอยข้ามแยกที่บางนาค่ะ
เพราะว่ามีคนน่าจะเป็นคนไร้บ้านนะคะมากางมุ้งนอนแบบนี้

ค่ะกะว่าให้เห็นแต่ไกล
ถอดรองเท้าวางไว้วางของไว้
คือเหมือนเตรียมตัวมานอนเป็นอย่างดีค่ะ
แต่ปัญหาคือคุณไม่นอนทางยาวค่ะคุณนอนขวางกลางแบบนี้คนเดินไม่ได้
ผมรู้แล้วเขาต้องใช้ทางนี้ต้องใช้เชือก

มุ้งถ้าทางยาวมันไม่รู้จะขึงยังไง
จะขึงจากมุมนี้ไปมุมนี้มันก็ลำบาก
มุ้งครอบไงครอบไปเลยอย่างนี้
เขามีแต่แบบนี้ไงก็เลยขึงเลยเนี่ยเอา
เอาราวเหล็กสองข้างฝั่งเนี่ยเป็นที่ขึงเชือกเลย
เขาก็โพสต์เอาไว้นะคะ
ทีนี้คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
หลายคนที่เขาอยู่แถวนี้เคยข้ามสะพานลอยตรงนี้
เขาบอกว่าอ๋อบางทีก็มีคนไปนอนไม่มีมุ้ง

แบบผู้เสียชีวิตหรืออะไรอะนอนเอาผ้าคลุมหมดเลย
คือปัญหาคือว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีคนใช้ไงเขาก็ต้องใช้เดินข้ามกันไง
หรือสะพานลอยอื่นก็มีลักษณะแบบนี้นะคะคนก็ไปโพสต์กันเยอะเลยนะคะ
บางทีก็มีคนไปนอนมีขวดเหล้าวางอยู่ข้างบ้างก็ตากผ้าแบบนี้ค่ะ
ชุดชั้นในหรือเปล่าคะน่ะ เขาบอกว่าแดดดีแดดดี ทีนี้ค่ะเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ ครับ
แล้วก็ไปถามกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายเป็นความผิดอะไรยังไง
ดำเนินคดีได้ไหมนะคะอืมเราถามไปที่คนโพสต์นะคะ
ชื่อว่านายวัชรินตันติสันอายุสามสิบแปดปีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเขาถ่ายจากโทรศัพท์มือถือสามทุ่มนะคะเก้ามีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
เป็นสะพานลอยตรงบริเวณแยกบางนาค่ะเขากำลังวิ่งออกกำลังกายข้ามไปอีกฝั่ง
ถ่ายภาพแล้วเอามาโพสต์เพราะว่าตกใจไม่เคยเห็นกางมุ้งขวางทางแบบนี้
ส่วนมากที่เห็นก็คือนอนข้างข้างทางเดินบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่อยากจะกวนคนนอนนะคะ
คนโพสต์ก็บอก ไม่งั้นงั้นผมไม่กวนดีกว่า ผมหันหลังกลับเลยค่ะ
แล้วก็ไปใช้เส้นทางอื่นค่ะก็เลยคาดว่าสะพานลอยนี้คงไม่ค่อยมีคนข้ามมั้งค่ะ
อืม แล้วอาจจะลมเย็นดีมั้งคะก็เลยไปกางมุ้งนอนซะแบบนี้เลย
คนโพสต์ก็ใจดีเนาะไม่ไม่อยากปลูก
ก็โบราณเขาบอกว่าไปปลุกคนนอนหลับเนี่ยบาปฮะ อ๋อเลยไม่กล้าปลุกปล่อยนอนไปเรื่อยเนาะ
อืมแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคะครับ
นายธานีธนชัยผู้ช่วยผู้มนุยการสำนักงานเขตบางนาบอกว่าสั่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
ไปตอนตีห้าไม่เจอแล้วค่ะยอมรับว่าคนไปกางมุ้งนอนบนสะพานลอยตั้งแต่ตัวเองเนี่ยมาทำงานประจำอยู่ที่เขตบางนาอยู่มาสามปี
อืมคนนี้คนแรกค่ะอ๋อไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ
ส่วนใหญ่เขาไปอยู่ใต้สะพานค่ะ
เขาไม่มานอนบนสะพานแบบนี้แต่การกระทำแบบนี้สะพานลอยเนี่ยนะคะ
ถือเป็นพื้นที่สาธารณะ ตามข้อกฎหมายตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบเจ็ด เขาระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดนั่งหรือนอนบนราวสะพานสาธารณะหรือนอนในที่สาธารณะ
ถ้าใครฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ แต่ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางนา
เขาบอกว่ากรณีนี้เราคงไม่ถึงขั้นไปจับปรับเพราะคนไร้บ้านเขาก็ไม่มีเงิน
แต่ถ้าเจอเจ้าหน้าที่จะไปว่ากล่าวตักเตือนส่วนใหญ่ ถ้าดื้อก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด
แต่ถ้าไม่ดื้อไปเตือนแล้วเขาไม่มาทำอีกก็ต้องก็ปล่อยไป ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรก ครับ
กรณีคนไร้บ้านมานอนขวางทางเดินไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องน่ากลัวหรือเป็นภัยสังคม
แต่อยากให้แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเจอเขตไหนก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขตนั้น
นะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็จะมีคนไปดูแลตรวจราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปว่ากล่าวตักเตือนจะได้ไม่ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ
คือความจริงรัฐบาลเองเขาก็พยายามที่จะจัดการอยู่นะปัญหาคนไร้บ้านคนจรจัด
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าอย่าไปมองเป็นเรื่องน่ากลัวอะไรพวกนี้เนี่ย
มุมนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจในส่วนของคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ตามปกติด้วย
บางทีเขากลัวอันตรายนะ แต่เราจะทำยังไงให้เขาที่เป็นคนไร้บ้าน ใช่ค่ะ
คนไม่ยอมอยู่บ้านคนออกมาจรจัดต่างเนี่ยไปอยู่ตรงจุดไหนหรือกลับไปอยู่บ้าน
คือบางคนเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้ลำบากหรือว่าเดือดร้อนอะไรนะคุณเขียนมาสอน
ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยแต่บางคนเขาเลือกจะไม่อยู่บ้านเอง
เพราะเขามีปัญหาทั้งบ้าน แล้วก็ออกมาเนี่ยเตร็ดเตรอยู่ตามที่ต่างๆเลยแบบ ค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วกรณีตากผ้าตากชุดชั้นในบนสะพานลอยค่ะ
ผึ่งลม จะได้ไม่อับ แดดดีอย่างนี้ค่ะ